แรกพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชัยนาธกันก่อน
แต่ไม่ได้ไปกับเราสองคนต้องไปกับพี่จิ๊กนวรัฐค่ะ
คุณผู้ชมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อนั่นเองนะคะ
พี่จิ๊กนวรัฐเนี่ยเดินทางไปที่วัดทรงเสวยอยู่ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
ไปพร้อมกับคณะเลยค่ะเพื่อที่จะไปแก้บนค่ะ
คือพี่จิ๊กเนี่ยเคยมีโอกาสมาไหว้ขอพรเรื่องงานขอให้งานเนี่ยราบรื่น
แล้วก็ไม่มีอะไรติดขัดที่วัดแห่งนี้
มาดูของที่พี่กิ๊กพี่จิ๊กเนี่ยนำมาแก้บนกันหน่อยคุณผู้ชม
ขนไปเพียบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าน้ำแดงขนมขบเคี้ยว
ไก่และประทัดจำนวน สองพัน นัดค่ะ
เพื่อที่จะนำมาถวายให้กับไอ้ส้มฉุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวบ้าน
ที่มีการสร้างรูปปั้นตั้งไว้บนสาราแห่งนี้แบบนี้เลยคุณผู้ชม
ลักษณะคล้ายกับน้องกุมารที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือกันแถวนั้นนะคะ
แล้วเขาบอกว่าส้มฉุนเนี่ยนะจะออกมาปรากฏตัวให้ชาวบ้านเห็นอยู่ตลอดเลย
ก็เลยทำให้ผู้ชมหรือว่าชาวบ้านแถวนั้นมีความเชื่อ
มาขอโชคขอลาบแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จกันหลายต่อหลายเรื่องเลยค่ะ
อย่างพี่จิ๊กเองเนี่ยต้องบอกว่าไปขอและประสบความสำเร็จ
ก็มีงานเข้ามาเรื่อยปังจริงอะไรจริงไปฟังเสียงพี่จิ๊กกันสักหน่อยค่ะ
จิ๊กเองก็ เชื่อเรื่อง ทางพวกนี้นะคะ
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้คนเราเนี่ยก็มีที่พึ่งที่พึ่งทางใจ
ก็เอาเป็นเรื่องการเรื่องงานให้เรามีความรู้สึกว่า
คนเราถ้าขยันนะคะมันมันก็จะได้มา
แต่ถ้าเราไม่ขยันเลยแล้วจะของงานของงานอย่างเดียวก็คง
น้องส้มฉุนก็คงจะไม่ช่วยหรอกค่ะก็ขยันด้วยแล้วก็มีที่พึ่งทางใจด้วย
พี่จิ๊กพูดถูกนะคนเราเนี่ยถ้าขยันเนี่ย
ยังไงก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ
นี่และวินาทีนี้โอ้โหต้องบอกว่าเป็นวินาทีที่ชาวบ้านรอคอยเลยนะ
คุณผู้ชมหลังจากพี่จิ๊กเนี่ยแก้บนเสร็จ
แฟนก็มานี่เลยค่ะบริเวณที่จุดประทัดกันนะคะ
มาขอส่องหน่อยแล้วก็ไปส่องตรงนี้นี่นี่สังเกตดูดี
ขอดูหน่อยค่ะพี่ เขาเรียกว่าเลขปลายประทัดค่ะ
นี่แหละค่ะพี่จิ๊กก็ขนมาจุดสองพันนัดนะนะ
เลขก็อย่างที่เห็นแหละคุณผู้ชมมีหลายเลขเต็มไปหมดเลย
ก็มีแปดสองก็มีเหมือนกันอันนี้เราไม่ได้ใบ้อะไรนะคุณผู้ชม
เราแค่มาบอกเฉยว่าเนี่ยเลขปลายประทัดที่พี่จิ๊กจุดเนี่ย
ออกมาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมดูภาพกันเอาเองก็แล้วกัน
แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะมันมีเรื่องที่ทำเอาพี่จิ๊กนวรัตน์เนี่ย

เพราะว่ามันมีเลขสองตัวเลยที่มันด้านไปตรงกับเลขที่พี่จิ๊ก
เพิ่งจะเสี่ยงเซียมซีบนสารามาพอดิบพอดี
เอาล่ะเออชาวบ้านแถวนั้นนักเสี่ยงโชคตาลุกวาวไปตามตามกัน
แต่ย้ำนะคุณผู้ชมนะเราไม่ได้มานำเสนอให้คุณผู้ชมงมงาย
แต่อย่างใด มาบอกมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้น
เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่ไปแล้วจะได้โชคได้ลาบ

คนเราเนี่ยต้องขยันก่อนทำมาหากินแบบสุจริตก่อน
ถ้าคุณขยันความสำเร็จมันก็มาถึงคุณอยู่แล้ว
นะคะแล้วก็วันที่สิบหกกรกฎาคมมารอชมถ่ายทอดสดนะคะ